วงการมาบอกเลยว่าข่าวกับสาวๆก็ไม่ค่อยมีนะคะแต่ว่าหลังๆมาเนี่ยมันมีภาพไป
ไปทะลงทะเลเป็นทริปด้วยกันหลายคนก็บอกว่าเอ๊ะใช่หรือเปล่านะนี่แหละค่ะ
ล่าสุดก็เลยโดนจับคู่กับหมอฟูกค่ะเป็นคุณหมอเน็ตไอดอลชื่อดัง
คือมีภาพทั้งคู่เขาไปเช็คอินที่เดียวกันบ่อย
ลงรูปคู่ก็มีนะคะไหนจะทริปทะเล
รวมไปถึงภาพคู่กอดคอแบบสนิทสนมด้วย
ซึ่งเหล่าแฟนคลับบางคนถึงกับเข้ามาแซวว่าคู่นี้

ล่าสุดหนุ่มสิงโตเขาก็ออกงานอีเวนต์
ก็เลยถามถึงเรื่องหัวใจว่าตกลงยังไงดี

เห็นเจ้าตัวประกาศโสดสนิทตลอด
แต่ไปไหนมาไหนกับหมอฟูกตลอดเอ๊ะมันยังไงกันแน่ค่ะ

ฟูกมีฟูก อ๋อ ไม่มี

ก็คือรู้จักกันมาตั้งนานแล้วอะ

คือถ้าเกิดโอ้ ไม่ใช่แฟนแน่นอน

ไม่ ไม่ แฟนน่ารักอะไรอย่าง งี้ สิ่ง
ไม่เคยซีเรียสเรื่องนี้เลยเพราะว่าคนที่ใกล้ชิดสิงจะรู้ดีว่าสิงอะ

พี่ที่สนิทกันจริง ๆ จะรู้ว่าเขาถ้ายัง

เออก็อยู่คนเดียวไปก่อนเถอะอะไรอย่างเงี้ย

ว่านุ่มสิงโตเขาก็หล่อน่ารักขนาดนี้
ก็ยังงงเหมือนกันว่าทำไมถึงปล่อยตัวเองมาโสดได้นานจังเลยนะคะ

ต้องชวนเหล่าแฟนคลับมาร่วมฉลองวันคล้ายวันเกิดค่ะ

ของงดกิจกรรมไปก่อนละกันเนื่องจากสถานการณ์โควิดเนาะหลายคนก็น่าจะเข้าใจกัน
หากปีหน้าสถานการณ์ดีขึ้นสิงโตสัญญาเลยว่าเจอกันแน่นอนค่ะ